มาดูความคืบหน้านะครับคดีของอดีตรองหัวหน้าพักนะฮะ
ช่วงสายที่ผ่านมาผู้หญิงสามคนครับ
คุณผู้ชมครับประกอบไปด้วยผู้เสียหาย
ที่เป็นเจ้าของคลิปเสียงสนทนา
ผู้เสียหายที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็ผู้เสียหายซึ่งเป็นภรรยาของไฮโซชื่อดัง
มาพบพนักงานสอบสวนสนลุมพินีครับ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีที่อดีตรองหัวหน้าพักนะฮะ
สำหรับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตรวจเพิ่มเติมจากผู้เสียหาย
จะมีการเอาไปเปรียบเทียบกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ
นอกจากนี้ยังมีนะฮะหลักฐานประกอบการสนทนา
เช่นผู้ถูกกล่าวหานะฮะเป็นแชทเป็นข้อความเสียงคุยโทรศัพท์
ซึ่งจะเอาไปประกอบกับเหตุการณ์ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
ผู้เสียหายเจ้าของคลิปนะครับเปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะย้ำว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยมีการติดต่อมาหาเพื่อให้ยุติคดี
และย้ำว่าทั้งหมดคือเรื่องจริง
ความคืบหน้าตำรวจยืนยันว่าทุกกระบวนการ
เสร็จสิ้นทันกำหนดผัดฝากขังไม่เกิน
ผัดที่เจ็ดหรือประมาณแปดสิบสี่วันอย่างแน่นอน
สำหรับคดีล่าสุดที่ผู้ถูกกล่าวหานะครับ

คือที่สนห้วยขวางนะครับ
ซึ่งต้องรับทราบข้อหาในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ครับ